คุณผู้ชมค่ะความสามารถของอีกหนึ่งสาวโอ้โหต้องยอมรับเธอคนนี้จริง
ไม่ว่าจะร้องจะเต้นจะแรปเป็นคอมเมนเตเตอร์
รวมไปถึงล่าสุดยังเป็นกรรมการในเวทีแฟชั่นระดับโลก
คือเวทีนี้นะคุณผู้ชมเขาเฟ้นหาดีไซเนอร์หน้าใหม่มาประดับวงการที่มีมาอย่างยาวนานกว่า สามสิบเอ็ด ปีแล้ว
แล้วก็นักออกแบบชื่อดังมาร่วมเป็นกรรมการอีกครับข้างเลย

ใช่นะคะแล้วก็เราต้องภูมิใจนะคะเพราะว่านี่คือผู้หญิงไทย

ใช่แล้วค่ะ ตัวแทนหมู่บ้านของฉันสุดยอดไปเลย